ที่โรงพยาบาลแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีครับ
จู่มีผู้ชายคนนึงเดินถอดเสื้อ
มีรอยสักนะดุ่มแล้วก็เอามือไปฟาดตีผู้ช่วยพยาบาล
ก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็ยังเอามีดไปกวัดแกว่ง
จรปิดครับ ถอดเสื้อ อ๋อถอดเสื้อเข้ามาเลย นี่ อ๋อตบก่อน นี่ฮะ
ไม่รู้ปล่อยเข้ามาได้ยังไงนะฮะแต่ด้วยความที่หลายคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองอยู่นะ
ผู้ชายคนนี้ก็เดินดุ่มตอนแรกคิดว่าเป็นญาติของผู้ป่วยหรือเปล่าก็ไม่ใช่นี่
นี่นี่ตบเลยโอ้โหนี่ฮะแรงด้วยนะครับ
นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลนี่แหละครับนะฮะ
คนที่โดนทำร้ายเนี่ยคือคุณสรวีประเสริฐศรีอายุสี่สิบสองปีแล้วครับ
ตำแหน่งผู้ช่วยเหลือคนไข้นะฮะแล้วภาพเนี่ยคุณผู้ชม
หลายครั้งนะมันมากกว่าที่เห็นนะเพราะตามไปตบอีกหลายทีนะ
กล้องเห็นแค่ทีเดียวใช่ไหมหลบมุมกล้องไปโดนทำร้ายอีกหลายที
แล้วกว่าคนจะไปช่วยเนี่ยโอ้โหโดนตีไปไม่รู้กี่ที
เข้าไปจับผู้ชายคนนี้แต่ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุ
หลังจากตบผู้หญิงคนนี้เสร็จปุ๊บไปอยู่หน้าอาคาร
รถตำรวจมาถึงกระโดดขึ้นเกาะรถตำรวจอีกเอามีดไปฟันกระจกอีกหลายครั้งครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวดูภาพตามไปนะตำรวจเองก็พยายามขับรถสะบัดเพื่อให้คนร้ายคนนี้ตกนะฮะ
แต่ไม่สำเร็จนะเขาคลั่งมากกว่าเดิมอีกครับนะฮะ

ยุทธวิธีมีปืนมีไม้งามกำลังมาหลายนายทีเดียวครับ
เข้าไปผู้ก่อเหตุเดินออกมาจากป่าช้า

ในสภาพเนื้อตัวมอมแมมเนี่ยรอยสักเต็มตัว
สุดท้ายตำรวจ กดตัวไปได้ยอมจำนวนนะฮะคุณผู้ชม
ทราบชื่อภายหลังคือนายนันทเดชอายุสามสิบห้าปี
คุณผู้ชมคงนึกออกว่าเขาไปโดนอะไรมา
มีประวัติก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดยาเสพติด
บำบัดมาแล้วสี่ครั้งเพิ่งจะออกมาจากการบำบัด
เวลาว่างจะออกไปหาปูหาปลามาขายให้กับคนในพื้นที่
แต่คงจะกลับไปเสพอีกแล้วฮะแล้วคุ้มครั่งแบบนี้

นะฮะนอกจากโดนตบตีเข้าไปแล้วเนี่ยตรวจสอบร่างกายคุณสรวีนะฮะ
ใบหน้าปูดบวมนะครับบาดเจ็บตามตัวแล้ว
ตอนนี้ยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลดูศีรษะนี่ฮะ